ปฏิบัติการพิเศษสยบภัยรีกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ได้ควบคุมตัวนายเล่าตาแสนลี่ ราชายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคเหนือ
หลังจากตำรวจใช้เงินกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท เพื่อติดต่อล่อซื้อไอซ์ ยี่สิบ กิโลกรัม
ซึ่งก็เป็นความพยายามครั้งที่สองนะครับ
หลังจากที่ได้เคยล่อซื้อแต่ว่าไม่สามารถจับตัวเล่าตาได้
ไปติดตามปฏิบัติการครั้งนี้จากรายงานครับ
ชุดปฏิบัติการพิเศษสยบภัยรีกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
คุมตัวนายเล่าตาแสนลี่ ราชายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคเหนือ
หลังตำรวจใช้เงินกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท
เพื่อติดต่อล่อซื้อไอซ์น้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัม
ซึ่งเป็นความพยายามครั้งที่สอง
หลังเคยล่อซื้อและไม่สามารถจับตัวเล่าตาได้

จึงต้องรอบครอบเพื่อจับกลุ่มราชายาเสพติดให้ได้

จะสั่งยาเสพติดจากโรงงานชายขอบประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อนำยาเสพติดมาส่งให้
จากนั้นจะสั่งให้ลูกน้องที่เป็นชาวลีซอร์
ให้ไปรับยาและนำมาซุกซ่อนในพื้นที่เกษตรกรรม

ก่อนจะนำส่งให้กับลูกค้าตามออเดอร์
เงินที่ได้จากการค้ายาเสพติด
จะถูกนำมาฟอกด้วยการเปิดกิจการต่าง
เช่นปั๊มน้ำมันร้านมินิมาร์ทและร้านกาแฟ

นอกจากเป็นจากจะเป็นที่ตั้งของห้างหุ้นส่วนจำกัดเล่าตาปิโตรเลียม
แล้วก็เป็นที่ทำการกำนันตำบลท่าตอน

ซึ่งเป็นลูกชายของนายเล่าตาแล้วนะคะ
ที่นี่นะคะก็ยังเป็นแหล่งในการฟอกเงินของเล่าตาค่ะ
เพราะว่านอกจากเรื่องของการเปิดปั๊มน้ำมันแล้วนะคะ
ที่นี่ยังเป็นร้านจำหน่ายเสื้อผ้าของชาวเขานะคะ
ที่เป็นแหล่งในการฟอกเงินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดนั่นเองค่ะ

ก็ดำเนินการในการเข้ามาตรวจสอบรื้อค้น

ทำให้ตำรวจสามารถที่จะ ล่อซื้อ ไอซ์ได้ ยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ

ก็อยู่ระหว่างการขยายผลของตำรวจค่ะ
พลตำรวจตรีสมหมายกองวิสัยสุขรักษาราชการ
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดยืนยันว่า

ว่าเล่าตายังไม่เคยหยุดพฤติกรรม
ในการทำลายชาติด้วยการขายยาเสพติด
แม้ที่ผ่านมาสารดีกาจะยกฟ้อง
แต่เงินจำนวน สิบเอ็ด ล้านบาทที่ตำรวจใช้ในการล่อซื้อ

ที่จะใช้เอาผิดเล่าตาและเครือข่าย
จบชีวิตราชายาเสพติดชื่อกล้อง
ขณะที่ตำรวจปปศและฝ่ายปกครอง

หมู่บ้านห้วยซ่านหมู่ที่สิบตำบลท่าตอน

และนายวิจารณ์แสนลี่บุตรชาย

เล่าตาพัฒนาเครือข่ายส่งยาเสพติด

ทำให้การติดตามแกะรอยทำได้ยาก

จะไม่พบสิ่งผิดกฎหมายเพิ่มเติม
และเตรียมขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพ

รวมไปถึงขยายผลยึดทรัพย์มูลค่าหลายพันล้านบาท
ว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดยืนยันว่า
นโยบายเดียวที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจะมุ่งปฏิบัติ
นั่นคือนักค้ายาเสพติดต้องจนกว่าขอทาน

แต่มะเร็งของชาติจะต้องถูกกำจัดอย่างเด็ดขาด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน